คือผ้าผืนเมื่อกี้เนี่ยที่ที่ผ้าที่มีการโชว์เนี่ยผมพูดเลยว่าไม่ใช่
พูดไม่ใช่แล้วล่าสุดสสเต้
ที่ หล่นลงมาจาก นี่หรือเปล่า ปะโถ ที่หล่นลงมา ในคลิป นี่
อารมณ์ เพื่ออะไรก่อนเต้
เอามาประกอบกับสิ่งที่ได้พูดไปว่าเออ
เนี่ยมันอาจจะ ผมจะบอกให้นะ คือ คิดในตรรกะง่ายๆ make sense อะ
คือแบบการที่จะมีการส่งผ้าผืนหนึ่งจากเมืองไทย
เนี่ยอยู่ดีดีเนี่ยมันไม่ใช่หยิบมาจากน้ำมา แล้วมัน
แล้วขยุมหยุมทั้งน้ำแล้วใส่แล้วส่งนะ มันต้องให้
แห้งก่อน ถูกป่ะเมื่อให้แห้งมันก็ต้องไปตากหรือวางผือขึง
คือต้องไปอู้ต้องให้มหาลัยเอกชนจะต้องไปให้แบบว่านิติวิทยาศาสตร์ที่อเมริกงอเมริกาตรวจ

เต้เต้ไงทำไมก็ต้องส่งไปที่นู่นก่อน
ไปหาบังแจ๊กก่อนเขาส่งให้ที่นี่ไม่ดีกว่า
เอาง่ายนะมีเอาง่ายนะมีตำรวจเขาบอกมีตำรวจคนหนึ่งถูกไหม
ค่ะมีตำรวจคนหนึ่งส่งไปให้บังแจ๊กอ่าไปให้บังแจ๊กบังแจ๊กส่งกลับมาให้เต้
เปิดให้เต้ดูแล้วเดี๋ยวส่งกลับมาให้เต้ อืม
ผมถามแบบนี้ทำไมตำรวจต้องส่งให้บังแจ็คมีส่วนได้เสียอะไร
บังแจ๊กจะให้อะไรเขาให้เงินเขาเหรอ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

คือมันมีเชือกเนี่ยนะ

ที่ยังติดอยู่กับตัวน้อง

แล้วผ้าเนี่ยมันเหมือนกับขาดออกไป

เหลือแต่ตรงขอบด้านบนที่เป็นเชือกผูก

จะมีขอบผูกอยู่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าทางของเนี้ยขอบยังอยู่ครบอยู่เลย

แต่อันนั้นน่ะถ้าไปเปิดไปเปิดดูจะเห็นเลย

ขาวขาวตัวเองเห็นป่ะ น่ะ ไม่แต่ผ้า
อย่างนี้เวลาที่โดนน้ำนานนานมันก็ขาดนะ ถ้ามีอะไรเกี่ยวนิดนึงนะคะมันจะขาดเลย อืม แล้ว อืมเนี่ยแล้วลองไปดูของบังแจ๊กดิ

ชายมันไม่เหมือนกัน ชายมันไม่เหมือนกัน

ไอ้ชายเชือกที่ผูกอะมันไม่ใช่

เนี่ยเดี๋ยวดูนะนี่นะเห็นไหม เนี่ย ชายเชือกที่ผูกเนี่ย อ่า
เดี๋ยวลองดูต้องต้องตอนต้องตอนที่บังเขาใส่อะ อืม เนี่ย เดี๋ยวเอา
ไม่มีเหรอมีมันมันต้องรู้ตอนที่เขาเอาเอาผ้ามาคาดเลยอะ
มันจะเห็นชัดชัดเลยตอนนั้นน่ะอ่าเนี่ยนี่เห็นไหมดูเชือกเห็นไหม
ไม่ใช่เลยคนละอันเลย อันเนี้ย เนี่ย แล้วดูอันนู้นดิ
เนี่ยมันคนละอัน ไปกันเรื่อย มันคนละอัน อืม เพราะอันนี้
ตรงปลายเหมือนมีการเหมือนมีการเก็บขอบตรงปลาย แต่ใน มันคนละอัน
ขณะอันที่คุณตังโมใส่มันไม่ได้มีการเก็บขอบตรงปลายด้วยอืม
มีอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมล่ะมันมีผ้าเหมือนผ้าอีกอันหนึ่งสีขาว
เห็นไหมเมย์น่ะ ที่ผูกตรงเอวนางอะ โอเคจ้ะ เขาน่าจะ อืม ไป
เรื่อย คือจริงจริงอะผมบอกเลยภาพพวกนี้ผมเป็นคนเอามาเอามา
เอามาเปิดเองเนี่ยภาพเนี้ยของแตงโมเนี่ยหรือว่าภาพคลิปต่าง
นานา อืม ผมเอามาผมเป็นคนที่ส่งไปให้สื่อให้อะไรเอง
ภาพเนี้ยผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่า ผมก็มีบางส่วน
ผมเก็บไว้แล้วยังไม่ได้ส่งให้ใคร ผมก็จะมีเห็นของผมนะ อุ้ย นี่
ผมให้ดูอย่างภาพนี้แล้วกัน อันนี้แค่ตัวอย่างนะ จะได้สิ้น
สงสัยกันไปว่า สิ่งที่กำลังทำกันอยู่ทำให้สังคมเขาเวียนหัวกันหรือ
เปล่า นะ บางภาพนะบางภาพขอแค่บางภาพนะฮะภาพนี้นะ
ขออนุญาตนะน้องแตงโมภาพนี้นะผมไม่เคยเปิดเลยนะ
ภาพนี้ผมไม่เคยเปิดนะผมขยายให้ดูแล้วกัน มันใช่เปล่า อืม มันจะ เออ
มายืนยันแต่แรกเลยว่ามันไม่ใช่ ผมมีเต็มเลยแต่ผม
ยืนยันว่ามันไม่ใช่ผมดูหมดแล้วผมจะทำอะไรสักอย่าง
ผมแม่งโอ้โหผมกว่าจะเอาออกอะไรออกมาสักแต่ละอัน
เนี่ย มันจำเป็นต้องแบบผ่านการกลั่นกรอง เพราะสังคมจะสงสัย
ถ้าสังคมสงสัยอะมันยิ่งไปกันใหญ่แล้วยิ่งเป็นแบบถึงแบบ
แบบผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอะ มันจะเป็นประเด็นอะ เป็นสสด้วย
อย่างน้อยเนี่ยนะผมจะบอกเลยมีความจำเป็นต้อง อะถ้ารู้ว่า
ในเชิงลับคุณต้องพิสูจน์ก่อนแล้วค่อยออกมาฟันทงว่าเฮ้ย
มันใช่ ถ้าไม่ใช่ก็จบไปสังคมจะได้ไม่ต้องสงสัย อืม
เพราะตอนนี้สังคมใช่หรือไม่ใช่เฮ้ยใช่ไหมเอ้ยใช่นี่วะ
ด่ากันอีก มาจากการอะไรอะ เปิดโดยที่แบบยังไม่ได้มีการกลั่นกรอง
ก็เหมือนกับขอนไม้อะเธอ ค่ะ คือผมก็ไม่รู้พูดยังไงอะ
ก็มันมีอีกหลายอันที่มายืนยันว่าผ้าผืนนี้ไม่ใช่
ที่บางแจ๊กเปิดไม่ใช่ผมมีอยู่ผมว่าไม่ใช่อย่างนี้ดีกว่า
แล้วผมว่าตำรวจก็มีอย่างที่ผมมีด้วย